คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เนี่ยผ่านมรสุมความรงความรักอะไรต่างก็จับมือผ่านกันมากับคุณเซบาสเตียนเนาะ
ดีกรีความหวานคู่นี้ไม่แผ่วนับวันยิ่งมากขึ้นเรื่อยค่ะ
โดยเฉพาะฝ่ายชายเนี่ยขยันเหลือเกินเซอร์ไพรส์สาวดิวแทบจะทุกโอกาสคือเป็นโอกาสแบบอยากจะให้อะ
ก่อนหน้านี้ก็จัดรถสปอร์ตคันงามคันในภาพนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมาให้เนื่องในวันอะไรรู้ไหมคุณ

เนื่องในโอกาสที่สาวดิวกักตัวครบ สิบสี่ วัน และตรวจไม่พบเชื้อโควิด

ยอดไหมคะเออก็เลยจัดรถมาให้เป็นการแสดงความยินดีนะคะ
สุดหนุ่มเซบาสเตียนเนี่ยนะคะเล่นใหญ่อีกแล้ว ใจถึงด้วย คราวนี้ทำเซอร์ไพร ยังไงอีก
ค่ะทำเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าเลยเพื่อฉลองวันครบรอบกาดอกจันเอาไว้ค่ะ
หกเดือน ยังไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมาในคอนเซปต์หวาน หกเดือน
ละมุนมุ้งมิ้งที่สุดเลยด้วยการติดภาพคู่เอาไว้ตรง
กระจกทางเดินก่อนจะเปิดห้องนอนเข้าไปแล้วอุ้ยเจออะไร
เตียงนอนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเป็นรูปหัวใจสุดโรแมนติก
หลายคนแซวนี่ขนาดหกเดือนยังหวานขนาดนี้ถ้าครบหนึ่งปีจะขนาด
ไหนคุณผู้ชมไปดูโมเมนต์หวานคู่นี้กันหน่อยค่ะ
อ๋อน่ารักมาก
หลายคนแซวนะคิดว่าเออเหมือนแบบวันวิวาหลังเข้าหอเนี่ย
ไปเจอส่งตัวเจ้าสาวเตียงอะไรอย่างนี้
อันนี้ย้ำนะผู้ชายนะทำให้ผู้หญิงนะ เขาทุ่มเทเขารักดี
สุดยอดนะอิจฉาหกเดือนเดี๋ยวมาเจอเก้าปีซะหน่อย

เป้ยปานวาดคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สามีคุณป๊อปนิธินี่แหละ
คู่นี้ค่ะอย่างที่ทราบกันดีนะโอ้ก็ผ่านเรื่องราวชีวิต
ข่าวมามากมายนะคะแต่ว่าก็ประคับประคองกันมาได้ถึงทุกวันนี้
ก็โชว์ความน่ารักผ่านอินสตาแกรมให้เราเห็นกันนะคะ
อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นคลิปนะคะที่เพื่อนเนี่ยเขาส่งของขวัญมาเซอร์ไพรส์
แล้วอะไรรู้ไหมหน้าลูกลุ้นยิ่งกว่าว่าของขวัญเป็นอะไร
คนก็เลยชมว่าเออน่ารักจังเลย
แต่ว่าอะไรรู้ไหมมันอยู่ตรงแคปชั่นนั่นแหละ
คุณสามีเขาโพสต์ซึ้งถึงภรรยาโพสต์ว่า
เวลาผ่านไปไวมากเผลอแป๊บเดียวผ่านไปเก้าปีแล้ว
ขอบคุณที่เป็นภรรยาที่น่ารักเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูก
ขอบคุณสำหรับความรักกำลังใจขอบคุณที่เข้าใจวงเล็บมั้ง
ขอบคุณที่ให้อภัย วงเล็บหวัง
หวังว่า ยังไงอะ น่ารักดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างกันเสมอเลิฟจ้ะน่ารัก
เพื่อนก็เข้ามาแซวคุณเป้ยเขาได้ของขวัญที่ดีที่สุดมาแล้วนะ
ก็คือน้องโปรดแล้วก็น้องปารินนั่นเองนะคะ